สำหรับพระเอกวิกหมอชิดอย่างบูมกิดกล้องค่ะ
คือเลือกออกงานเกี่ยวกับฟุตบอลทีมรักกันเลยทีเดียวนะ
สำหรับลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะงานนี้นะคะหนุ่มบูมแฮปปี้สุดเลย
เพราะได้เจอสาวกเหล่าหงแดงกันมากมาย
รวมไปถึงพี่นิน่าด้วยนะคะ
หนุ่มบูมทั้งทีบันเทิงไทยรัฐเลยรีบคว้าตัวมาอัปเดตเรื่องความรัก
กับดาราสาวรุ่นพี่สาวกิฟต์
ที่ตอนนี้เนี่ยสุขภาพกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วล่ะจ้า

มีแพลนจะจัดงานแต่งเนื่องในโอกาสคบหาดูใจกันมาเก้าปีจนจะเข้าปีที่สิบ

แต่พอเจอวิกฤตโควิดเข้านะคะ
ก็เลยทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจพับโครงการเอาไว้ก่อน
คือโควิดมันหนักมากไงช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหม

เลิกดีหลังจากนี้จะเป็นเมื่อไหร่
แล้วหนุ่มบูมมีแพลนจะปั๊มเบบีเลยหรือไม่

จริงเมื่อปลายปีก็มีแผนคุยกัน

เพราะว่ามันก็เข้าปีที่สิบที่รู้จักกันแล้ว
ก็เลยกะว่าจะไปดูเลิกอะไรอย่างนี้ ไว้

ก่อนที่จะไปดูเลิกก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่
ด้วยเรื่องงานด้วยงานในวงการด้วย

เรื่องงานเรื่องอะไรมาลงตัวแล้วก็

ก็อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้เท่าที่

ด้วยโรคระบาดและด้วยสภาวะ

ถ้าจะมีมันจะมีจริง
หรือว่าถ้าเขาจะมาเกิดจริงก็เราก็ไม่ได้ปิดกั้น

ด้วยคนสมัยนี้นะก็ต้องคิดเยอะนะ

แต่ว่าคุณผู้ชมถึงหนุ่มบูมจะแต่งเมื่อไหร่
แต่ว่าได้แต่งแน่นอนก็ต้องเตรียมสุขภาพร่างกาย
ให้มันพร้อมให้มันฟิตซะก่อนนะคะ ถูกต้องค่ะ